คุณผู้ชมครับในช่วงสองวันที่ผ่านมา
ญี่ปุ่นเพิ่งเจอกับความเสียหายครั้งใหญ่นะครับ
เมื่อมีพายุไต้ฝุ่นที่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีพัดถล่มนะครับ
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ญี่ปุ่นต้องถูกซ้ำเติมอีกครั้ง
ด้วยภัยพิบัตรแผ่นดินไหวบนเกาะฮอกไกโด

แล้วก็ยังมีผู้สูญหายอีกราวสี่สิบรายด้วยกัน

นี่เป็นวินาทีแผ่นดินไหวระดับ หกจุด
จากสนามบินบนเกาะฮอกไกโดของญี่ปุ่น
แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อเวลา สามนาฬิกาแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่น
ศูนย์กลางอยู่ทางใต้ของเกาะ
ลึกจากพื้นดินประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร
ส่งผลให้เช้าวันใหม่บนเกาะฮอกไกโดไม่เหมือนเดิม
แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวทำให้เกิดดินถล่มในพื้นที่เชิงเขาบนเกาะฮอกไกโด
ดินปริมาณมหาศาลทับบ้านเรือนเสียหาย
เจ้าหน้าที่เร่งเข้าพื้นที่ด้วยภารกิจค้นหาผู้สูญหาย
ที่มีรายงานสูงถึงกว่าหลายสิบคน
โดยนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นแถลงข่าวเมื่อช่วงเช้าว่า
ได้จัดตั้งเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจมารับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติครั้งนี้แล้ว
โดยเบื้องต้นได้ระดมทหารราว สองหมื่นห้าพัน นาย ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย
รวมทั้งได้จัดหาศูนย์พักพิงชั่วคราวไว้สำหรับรองรับผู้ประสบภัยหลายแห่ง
ส่วนสภาพในเมืองที่ภาพความเสียหายกลายเป็นสิ่งที่พบเห็นทั่วไป
บางพื้นที่พบร่องรอยดินโคลนเต็มถนน บ้านเรือนเสียหาย ข้าวของกระจัดกระจาย
และทำให้เช้าวันใหม่ในเมืองซัปโปโรเป็นไปอย่างเงียบเหงา
ร้านค้าสำนักงานหลายแห่งปิดทำการ โดยมีปัจจัยสำคัญมาจากเหตุไฟฟ้าดับหลังแผ่นดินไหว
ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากถึงเกือบสามล้านครัวเรือน
ขณะที่บรรยากาศที่สนามบินอาซาฮิคาวะในวันนี้ แม้ระบบไฟฟ้าจะไม่สามารถใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ
แต่เจ้าหน้าที่ก็เปิดให้บริการ โดยมีผู้ใช้บริการจำนวนมากต่อแถวจนล้นภายในสนามบิน
ส่วนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บนเกาะฮอกไกโดไม่ได้รับผลกระทบ โดยอยู่ในสถานะไม่ทำงาน
และได้ดำเนินการเปิดระบบสำรองเพื่อหล่อเย็นป้องกันอันตรายแล้ว
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน